ส่วนที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะมีครูท่านหนึ่งในพื้นที่ค่ะ
พาเด็กนักเรียนไปหาปลาแถวน้ำตก
แต่ว่าทีนี้ตัวเองว่ายน้ำไปติดวนอยู่ในวังวนของน้ำตก
สุดท้ายกู้ภัยไปเจอพบว่าเป็นศพค่ะ
นาทีที่กู้ภัยกับชาวบ้านนำศพนายสุธีทะเกิงวิทย์สถาพรอายุ ยี่สิบแปด ปี
ครูโรงเรียนบ้านกองม่องทะขึ้นจากใต้น้ำตกในตำบลไล่ไล่โว่
อำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
จุดนี้อยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะคะ
ซึ่งคาดว่าคุณครูซึ่งเป็นคนต่างถิ่น
และไม่คุ้นชินกับลักษณะภูมิประเทศ
เมื่อดำน้ำเข้าไปแล้วอาจจะหาทางออกไม่เจอ
หรือไฟฉายที่ใช้ในการดำน้ำอาจจะดับ
หาทางออกไม่เจอจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต
คมสรรพิทักษ์ชาติคีรีผู้ใหญ่บ้านเปิดเผย
บอกว่าปกติครูกับชาวบ้านแล้วก็เด็ก

มาดำน้ำหาปลากินกันบ่อย
เนื่องจากเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่

จะไม่มีใครกล้าดำน้ำเข้าไปนะครับ
เพราะว่าน้ำค่อนข้างลึกแล้วก็น่ากลัว
นายภูลจิตตะเสโนผอโรงเรียนบ้านกองม่องทะเปิดเผย

แล้วก็เสียดายที่ต้องมาสูญเสียครูไปแบบกระทันหันแบบนี้
ครูสุรีเป็นเด็กในหมู่บ้านกองม่องทะ
เรียนจบแล้วตั้งใจกลับมาเป็นครูในพื้นที่

ศพตอนนี้ครอบครัวจะนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านเกิดค่ะ